ส่วนขอบสนามนะครับของซีเกมครั้งนี้น่าสนใจกับนักกีฬาเมื่อวาน

เป็นผู้พิการนะครับทางการได้ยินที่ลงแข่งขันร่วมกับคนปกติเป็นครั้งแรกนะครับ
ติดตามรายงานได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ
พงศธรพันติ๊บเจ้าหนูวัย สิบแปด ปี
นักคาราเต้ประเภทท่ารำทีมชาติไทยรายนี้
มองเผินอาจเหมือนคนทั่วไป
แต่แท้จริงแล้วเขาคือนักกีฬาคนพิการ
ดีกรีเหรียญทองเดฟลิมปิกเกม

เพิ่งแข่งขันจบไปเมื่อเดือนที่แล้ว
พงศธรถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตให้เราฟังผ่านล่ามภาษามือ
ถึงการข้ามชั้นมาแข่งขันในกีฬาซีเกมว่า
รู้สึกดีใจที่ได้รับโอกาสสำคัญครั้งนี้
ซึ่งต้องลงแข่งขันกับนักกีฬาที่มีร่างกายปกติ
ถือเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต
ซึ่งจะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด
ในการแข่งขันครั้งนี้ครับผมผมผมจะไม่กดดันตัวเอง
ด้วยการจะต้องตั้งเป้าว่าจะต้องได้เหรียญอะไรนะครับ
แต่ผมขอชนะให้ได้ทุกรอบที่ผมได้ลงทำการแข่งขันก็พอแล้วครับ
ด้านโค้ชปุ้ยยานิสาต่อรัตนวัฒนา

ผู้ที่คลุกคลีและถ่ายทอดวิชาให้กับพงศธรยอมรับว่า
ปัญหาของนักกีฬารายนี้คือการสื่อสาร
เนื่องจากหูหนวกไม่สามารถพูดได้
อีกทั้งดวงตาข้างขวายังบอดสนิท

แต่สิ่งที่เข้ามาทดแทนคือความใจสู้และขยันฝึกซ้อม
เขาเป็นเด็กที่อยู่ที่มาเลเซีย

แล้วสักประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็จะมาซ้อมกับปุ้ยตลอด
มีไปไปมาๆก่อนแข่งในประเทศไทย
เขาก็จะมาซ้อมกับปุ้ยก่อนสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ยค่ะ
แล้วก็แข่งเสร็จจนประมาณ ปีที่แล้ว

แล้วก็เวลามีการคัดตัวไปแข่งต่างประเทศ

แล้วก็ติดแล้วก็ไปแข่งในนามทีมชาติไทย
พูดตามตรงในเรื่องของการแข่งขันระดับต่างประเทศ
กับคนปกติด้วยมันจะค่อนข้างจะยาก
เพราะว่าหลายอย่างซึ่งเขารับรู้ทางอารมณ์ไม่ได้
รับรู้ทางทางเสียงไม่ได้ ซึ่งการพัฒนามันจะช้า

บางทีเขาก็ทำดีบางทีเขาก็ทำไม่ดี
เพราะเหมือนมันเหมือนกับเขาจับอารมณ์ยากเนี่ยค่ะ
หากทุกคนมีความตั้งใจจริงไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
พงศธรได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้ว
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน